คุณผู้ชมมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำ

คือพ่อแม่ลูกสามคนพากันขับรถ
จะพาลูกไปเล่นน้ำในอ่างเก็บน้ำ

ไม่ใช่แม่และเด็กที่เล่นอยู่ในอ่างเก็บน้ำ
แต่คือพ่อที่ขับรถอยู่ข้างบนบกอะค่ะ
คือพ่อขับรถไปบนสรรเขื่อน

นี่ค่ะภรรยาคือทำใจไม่ได้นะคะ
กอดศพร้องไห้ตะโกนว่าพ่อพ่ออย่างเดียวเลยค่ะ
ตรงนี้คือเขื่อนสรรเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยยาง

ทีมข่าวไปถึงเนี่ยเป็นจังหวะที่นักประดาน้ำอะค่ะ
กำลังงมค้นหาผู้สูญหาย
พิกัดที่มีคนแจ้งว่ามีคนขับรถตกลงไป
ซึ่งจุดนั้นเขาบอกลึกแปดเมตร
แล้วเป็นบรรยากาศโพลเพลย์ช่วงเย็นเนี่ย
เห็นรถไหมคะลงไปแบบนี้เลยพุ่งลงไปเลยอะค่ะ
เบื้องต้นผู้เสียชีวิตคือนายสมชายกุมผักแว่นวัยสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
กู้ภัยเจอรถก่อนแล้วก็กู้ซากรถขึ้นมาได้
ปรากฏว่าไม่เจอตัวนายสมชายเขาไม่ได้อยู่ในรถ
นักประดาน้ำก็พยายามดำค้นหาไปเรื่อย
สุดท้ายก็เจอร่างนะคะจมอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบเมตรค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของคุณสมชายเธอเล่าบอกว่า
กับสามีเนี่ยขับรถพาลูกมาเล่นน้ำที่เขื่อน
กับลูกลงไปเล่นน้ำสามีไม่ได้ลงมาด้วย
คิดว่าสามีคงจะขับรถไปหาที่กลับรถบนสรรเขื่อน
แล้วคงจะกะระยะพลาด รถก็เลยตกลงไปในสรรเขื่อน

หนูก็วิ่งข้ามมาน้องชายก็วิ่งข้ามมาก่อน
แล้วหนูก็เลยวิ่งตามข้ามมา
แล้วทีนี้พอวิ่งข้ามมากำลังจะกลับ

ตอนที่ขับมาสันเขื่อนมาคนเดียวค่ะ
แกขับรถออกมาแกขับรถออกมาคนเดียว

ก็มีผู้หญิงบอกตะโกนออกมาว่า

แกขับรถออกมาก่อนหนูก็ว่าแกขับรถ

ก็ หรือว่าเป็นรถของคนอื่น

ค่ะเพราะว่าแกขับมาคนเดียว

ตัวเขากับชาวบ้านอีกคนรีบกระโดดน้ำลงไปช่วยทันทีเลยนะ
พอไปถึงตัวรถปรากฏว่าประตูด้านหลังมันเปิดอยู่
แล้วไม่เจอตัวคนก็คิดว่านายสมชายคงจะออกมาจากรถได้แล้วล่ะ
แต่เขาก็ยังคงพยายามไหว้หาไปเรื่อย
ทุบกระจกรถด้วยเพื่อจะหาตัวแต่สุดท้ายก็ไม่เจอนะคะ
เขาบอกเบื้องต้นน่าจะเป็นเพราะว่านายสมชายคงตั้งใจจะขับรถไปกลับรถบนสรรเขื่อนนั่นแหละ
แล้วกะระยะพลาดเลยเกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ